คุณผู้ชมคะตกลงแล้วในยุทธการพญานาคสยบกิ้งกือคลั่งเนี่ยมันคืออะไร
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้มีการสดเอาไว้นะคะผ่านเฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
คือทนายตั้มเนี่ยบอกว่าได้มีการนัดหมายกับลุงพลป้าแตน
พรุ่งนี้ค่ะวันพระราชสบดีนะคะจะไปกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

เชิญชวนมิตรรักแฟนคลับลุงพลยูทูบเบอร์
ไปกางเต็นต์นอนสูตรโอโซนร่วมกิจกรรมด้วยกัน
รายละเอียดว่านัดหมายกับลุงพลป้าแตนจะทำอะไรบ้าง
ทนายตั้มบอกว่าอย่ากระพริบตา
เดี๋ยวดูตอนที่ทนายตั้มให้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
ครับ เขาจะมาที่วังน้ำเขียวกันหมดครับลุงพล
ราบแล้วป้าแตนทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีปฏิบัติการกัน นะ ใครอยากจะมาร่วมทีมกับพวกเรานะ
นะครับ ไปเจอที่วังน้ำเขียวนะ เรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคน ไปเที่ยวได้นะครับ แต่ใบ้ๆว่าเราจะบุกถ้ำนกฮูกนะครับ ใบ้ไว้นิดนึงก่อน นะ รีสอร์ทเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะ

ไปกันหมดเลยนะครับพรุ่งนี้กกอกล้างครับ

ถ้าเกิดว่าพี่นักข่าวอยากมาทำข่าวนะครับ
มาเจอกันครับที่งาน meeting ย่อยๆนะครับ แต่ว่าเร
มีกิจกรรมแน่นๆไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ใครอยากจะตามมาก็มานะครับ เราเราบอกสถานที่เปิดเผยนะ
เราไปทำกิจกรรมที่เรามีความสุขกันนะครับ
เราไม่ไปดิ้นตามกิ้งกือนะครับ

ทีมข่าวก็เลยได้ข้อมูลมาว่ารีสอร์ทที่ทนายตั้ม
จะไปพักผ่อนทำกิจกรรมกับลุงพล

นี่เขาเดินทาง เตรียมตัวเนี่ยเดินทางกัน
จากมุกดาหารบ้านกอกก็ออกเย็นค่ำวันนี้แล้ว
ถูกต้องเขาบอกที่พักที่จะไปพักกัน
ก็เป็นที่พักของคนรู้จักของทนายตั้มนี่แหละ

ทนายตั้มก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้บ้านกอกจะไม่มีใครอยู่นะ
คงหมายถึงบรรดาลุงพลกับบรรดายูทูบเบอร์นะ
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันปกติเนาะ

บ้านกกอกที่มุกดาหารวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องนะครับทุกผู้ชมครับ
สำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยวันนี้ไปตรวจสอบองค์พระพุทธชินราช
ถ้าท่านยังจำได้นะครับที่มีผู้มอบให้กับชาวบ้านกอก

นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยได้มาแบบไหนอะไรยังไงถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ยังยืนคุยให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีธนาคารที่เปิดรับบริจาคด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ลุงพลป้าแตนบอกว่าไม่เครียดนะฮะ ไม่เชื่อนี่ยิ้มให้ดูก็ได้
หน้ากากอนามัยยิ้มให้ดูก็ได้
ที่มีชาวบ้านสงสัยในตัวลุงพลเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเรื่องมันนานมาแล้วนะครับ
ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรมากนักช่วงนี้เรื่องต่างถือเป็นการทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่

กระแสข่าวเรื่องการ เลื่อนการออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่
ลุงพลบอกว่ามีเกิดก็ต้องมีดับแต่ตัวเองก็มีหวังว่าตำรวจเนี่ยจะได้ตัวคนร้ายตั้งแต่วันแรกและทำคดีทุกอย่างให้คลี่คลาย
การเดินทางไปวังน้ำเขียวที่โคราชวันพรุ่งนี้ลุงพลกับป้าแตนบอกว่ายังไม่รู้รายละเอียดบิ๊กเซอร์ไพรส์ของทนายตั้มที่เตรียมไว้
มันก็มีเกิดมีดับนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ลุงพลครับกลายเป็นว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยก็ต่างก็มีข้อสงสัยอะไรบางอย่างเนี่ย

ไม่ดับจะไปคิดเยอะครับคิดเยอะ หนาหนาหูมาเลยว่ามันจะมีหมายจับคนร้ายในคดีนี้แน่ๆเราเราได้ฟังแล้วเรา
เครียดครับผมก็อยู่ปกติก็ทำงานตัวเองไปมีหน้าที่อะไรก็ทำ
ถ้าเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่ทุกคนก็ต้องมีหวัง
ตัวลุงเองมีหวังไหมคะ
มีหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับนะผมมีหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็ ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คดีมันขี้คาย
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะลุงพลเขาก็ก่อนที่จะไปตามนัดหมายของทนายตั้มเนี่ยนะ
ตั้งแต่เช้าเลยก็ออกมาจัดสวนที่บริเวณลานพญานาคปู่ปริจิตนคราชนะคะ
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะนำป้ายไปประกาศยึดทรัพย์ไปปักเอาไว้
ลุงพลก็ดูแลความสะอาดทุกครั้งที่มีเวลาว่างอะค่ะ
ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อยู่ทุกวัน
พอเที่ยงนะคะลุงพลก็ถูกเชิญไปที่โรงเรียนกกตูม
เพื่อไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการนำพระพุทธรูปพระพุทธชินราช
กับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองสำนักพระพุทธศาสนานะคะ
ก็มีในนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านนะคะร่วมรับฟังด้วย
ก่อนจะเข้าให้ข้อมูลก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ
ต้องวัดอุณหภูมิร่างกายทั้งลุงพลทั้งยูทูปเบอร์ทั้งทีมข่าว
ทีมข่าวผ่านค่ะก็ สามสิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสนะแต่ลุงพล
นี่นี่สามรอบนะ

ลุงพลสามรอบนะอาจจะตากแดดมั้งเนี่ย
ครั้งที่หนึ่งอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครั้งที่สอง สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ ลดมาหน่อย
ครั้งที่สาม สามสิบหกจุดสี่ ถึงจะผ่านได้

ใช่บางทีโดนแดดร้อนก็เป็นหลายคนเป็นแบบนี้
นี่ค่ะลุงพลให้ข้อมูลอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ

วัดขนาดพระพุทธชินราชที่บริเวณลานพญานาคนะคะ
นายภัยบูลบุตรวังประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอดงหลวงมุกดาหาร
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับลุงพล
รวมถึงผู้ที่ร้องเข้าไปที่สำนักพุทธด้วย
ก็มีคนร้องไปให้ตรวจสอบการนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานนะคะ
พอมีคนร้องไปก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนก็ต้องมาตรวจสอบนะคะ
ส่วนจะตั้งได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวฟังท่านประหลัดปกครองพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
อันนี้เราได้รับข้อร้องเรียนมาจากไทยในเรื่องของการมาตรวจสอบ
ก็คงมันเคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง

เมื่อเป็นข่าวเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องก็ต้องมาตรวจสอบ
ขั้นตอนการดำเนินการเนี่ย
สามารถตอบได้เลยใช่ไหมคะ
ว่าจะยังคงประดิษฐานต่อได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็ดูดูให้กรมศิลป์เนี่ยเขาไปไปสรุปก่อนเพราะว่าถามลุงพลได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้ว
เมื่อได้ข้อมูลเสร็จทางนู้นจะสรุปเป็นหนังสือมาหนังสือก็ เบื้องต้นที่ได้จากลุงพลคือ ก็ก็
ที่ได้รับมอบหมายมาถ้าไม่ผิดระเบียบก็คงจะถูกต้องตามกฎหมายก็คงจะกราบไหว้ได้เหมือนเดิม
ถ้าผิดเราก็คงจะหาวิธีแก้ไขกันต่อไป
ก็ประมาณนั้น
พอไปถามลุงพลลุงพลก็บอกว่าไม่เครียดไม่หนักใจอะไรเลยค่ะ
ครับ ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางกรมศิลปากรไปแล้ว

การตั้งน่ะมันต้องทำยังไงตามที่ลุงพลเข้าใจ คือ อ๋อ
กรมศิลปากรเขาน่าจะมาดูเรื่อง สถานที่หล่อ

หนักใจไหมลุงช่างพญานาคเขามาตรวจสอบเนี่ยพระพุทธ

ครับ

เรื่องของบัญชีธนาคารนะครับ
เพราะว่ามีคนที่โพสต์ข้อมูลบอกว่า

แตนไปเปิดรับบริจาค
แตนเองก็ไปแจ้งความไว้ด้วยนะครับ

แตนบอกว่าให้รอสอบถามทนายความนะครับ

ยังไม่ได้ไปปิดบัญชีธนาคารธกศนะฮะ
แต่ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องการเปิดรับบริจาค

อ้าวแล้ว เปิดใหม่แล้วก็เอาลงใหม่ก็แล้วก็ต้องปิดตลอดแล้วอะไรเงี้ยก็เราคุยกับทนายมาวันนี้ค่ะ ต้องไปตาม ต้นตอคนที่โพสต์ ใคร ใคร ทนายไหน ทนาย เกียรติ แล้วเราจะ
เอาผิดไหม หมายถึง ก็เดี๋ยวคุยกับทนายวันนี้แหละ แล้วพี่เหรอพี่พี่เป็นลูกค้าธกสไหมล่ะ ลูกค้าธกสสถาบันการเงิน ถ้ามีคนเอาไปโพสต์แล้วพี่ไม่ได้ทำอะ

มีคนพยายามสร้างความวุ่นวายให้เราใช่ไหมครับ
ก็คนที่ทำก็ต้องรับผิดชอบ

แบงค์ธกศแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ในสังคมออนไลน์เขาเผยแพร่กันเนี่ย

มีผู้ไปตรวจสอบบัญชีธนาคารออมสิน

สิงหาคมปีหกสามนะครับ

ส่วนบัญชีทกศยังเคลื่อนไหวได้ปกตินะครับ

วรกมลทนายความของ

เปิดเผยหลังจากที่ได้มาคุยกัน

ยืนยันว่าป้าแตนภรรยาลุงพล
ไม่จำเป็นต้องปิดบัญชีธนาคาร

ตัวของทนายเองนี่แหละ

ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพกกตูมไว้ก่อน

หากมีคนหลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชี

กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่และ
คดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเจ้าของเพจที่นำเลขบัญชีไปเปิดรับบริจาคเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะป้าแตนยืนยันว่าไม่เคยอนุญาตให้ใครเอาบัญชีไปเปิดรับบริจาคนี่ฮะแบบนี้นะครับ
นายสมเกียจบอกว่าได้แนะนำลุงพลป้าแตนว่าตอนนี้ต้องหนักแน่นแล้วก็อย่าไปจองเวรจองกรรมกับใคร
หากเราไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ยบางครั้งก็ต้องปล่อยผ่านบ้างนะอย่าไปโวยวายอะไรแต่หากหนักเกินไปก็ต้องรักษาสิทธิ์
แคปตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็นบัญชีตอนปีหกสามเดือนกรกฎาคมมั้ง สมัยนั้นจะมีคนที่อาจจะมีความรัก
อยากจะช่วยก็มีการขอเลขที่บัญชีไป
แตนเองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าบัญชีจริง

และก็มันมีการโอนรับโอนกันจริง

สิ่งที่ผมแนะนำป้าแตนในวันนั้นก็คือ
ในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่จะรับบริจาคอะไรกับใครในวันที่สิบสองกุมภา

เราก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา

บางคนบอกว่าไปแจ้งความเท็จ
ไปลงประจำวันเป็นหลักฐาน

บัญชีธกสตัวนั้นเนี่ย
ที่มันปรากฏอยู่ในเพจเพจหนึ่งตรงเนี้ย

ที่จะไปเปิดรับบริจาคเลย

ที่เคยเคยเอาบัญชีป้าแตนเนี่ยไปให้กับผู้อื่น จริงๆการดำเนินคดีมันจะคำนึงถึงว่าใคร ใครทำให้เสียหายมากกว่า หลายๆคนคุณจูนที่หมายถึงที่เป็นข่าวอยู่อะไรตรงนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าแกไม่รู้เรื่องหรอก ผมว่าแกทำบุญไปแล้ว
แต่แกอาจจะโดนหลอกล่อหรือคุยลักษณะที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าพี่ๆที่ทำบุญมาน่ะไม่ได้ผิดหรอก
ผมไม่ได้มุ่งมุ่งเน้นไปเรื่องปีหกสามนะไม่เกี่ยวนะท่านท่านทุกคนต้องเข้าใจนะไม่ใช่ปีหกสามนะ
ผมเน้นว่าไอ้เพจที่เอามาลงเมื่อช่วงสิบสองกุมภาพันธ์
ปีหกสี่เนี้ย คุณขออนุญาต
ใครมาลง ท้ายที่สุดแล้วว่าถ้าคุณอัจฉริยะเนี่ยมีการไปแจ้งความจริงๆแล้วเกิดอ่าพนักงานสอบสวนมีการตีตก
อันนี้ต้องเดี๋ยวต้องเรามาปรึกษากันอีกที
แต่ผมก็มองบอกป้าแตนไว้ว่าคนเรามันอย่าไปจองเวรจองกรรม
คือวันนั้นป้าแตนก็บอกว่าถ้าใครที่อยากจะได้เงินคืนก็ส่งสลิปมา
ใช่เดี๋ยวป้าแตนจะโอนเงินคืนให้ ครับ
แต่ว่าทนายสมเกียจเนี่ยซึ่งก็มาช่วยทางคดีลุงพลตั้งแต่วันที่มีเรื่องของพญานาค นะบุกรุก พื้นที่ป่าสงวนเนี่ย ใช่ ค่ะ
บอกว่าผู้ที่โอนเงินมาแล้วหากต้องการได้เงินคืนอันนี้ตามหลักกฎหมายนะ
ถ้าเขาไม่คืนให้เนี่ยก็คงต้องไปฟ้องร้อง
เพราะกรณีนี้ถือว่าเป็นการให้โดยเสน่หาซึ่งส่วนใหญ่ศาลจะไม่รับฟัง
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางทนายสมเกียจนะครับ
เมื่อช่วงห้าโมงกว่าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลกับเหล่ายูทูบเบอร์ตามติดชีวิตลุงพลเนี่ยนี่ฮะ
ประมาณเจ็ดคันรถเรียกว่าเป็นคาราวานลุงพลก็แล้วกัน คาราวานลุงพลแห่งบ้านกกอก ค่ะ
วันนี้ขนข้าวของสัมภาระออกจากบ้านเพื่อจะไปหาทนายตั้ม
เดี๋ยวไปเจอทนายตั้มก่อนขนไปก่อนยังไม่รู้ไปกี่วันนะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
มีรายงานว่า วันนี้มาที่มุกดาหารตั้งแต่เช้านะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกเอาไว้นะครับนะฮะบอกว่าจะมายุทธการเด็ดปีกวังพญานาค
คืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่

แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปนะฮะ
ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ที่ลุงพลป้าแตนกับคณะ
จะไม่อยู่เนี่ยจะไปโคราชไปวังน้ำเขียวเนี่ย

แล้วคุณอัจฉริยะจะมาเนี่ยแล้วจะมายุทธการเด็ดปีกวังพญานาคคืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่เนี่ย

คุณอัจฉริยะบอกว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรผมไปผมก็ไปทำงานของผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้กันว่าผมจะไปทำอย่างไร

ว่าผมจะไปทำอย่างไรแต่ผมอยู่ที่วังน้ำเขียวโคราช
ต่างคนต่างก็มียุทธการเป็นของตัวเอง